ส่วนความคืบหน้าเหตุสะพานถล่มนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพญาในจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ล่าสุดวันนี้ครับหน่วยงานในจังหวัดก็มีการลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของพระราชทาน
เพื่อให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
ขณะที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสาเหตุของสะพานพังถล่มในครั้งนี้
ติดตามจากคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองบรรยายงานสดมาจากจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับเกิดเหตุการณ์เครนที่ใช้ในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถล่ม
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนับสิบคน บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายสามหลังคาเรือน
เมื่อเช้านะครับเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดได้ลงมาช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ได้มาลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการถล่มครั้งนี้ครับ
นายประยูนรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ซึ่งมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและเหล่ากาชาติ

มอบถุงยังชีพพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ให้กับสามครอบครัวที่บ้านเรือนได้รับความเสียหาย
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
พร้อมจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเต็มที่
โดยเร่งรัดให้ผู้รับเหมาดูแลเรื่องค่าเสียหายทั้งหมด

จากนั้นคณะทำงานจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
นำโดยศาสตราจารย์อมรพิมานมาศ
เลขาธิการสภาวิศวกรและกรรมการอำนวยการวสท.
ได้ลงพื้นที่บริเวณสะพานเพื่อหาสาเหตุการถล่มครั้งนี้
เลขาธิการสภาวิศวกรเปิดเผยว่า
การที่คณะทำงานลงมาในวันนี้
จะต้องตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นว่า

และสืบหาร่องรอยชิ้นส่วนที่เสียหาย

พร้อมทั้งจะนำไปกำหนดมาตรการความปลอดภัยเพิ่มเติม
เนื่องจากกรณีเช่นนี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน
จะสามารถรู้ถึงสาเหตุการถล่มครั้งนี้
ขั้นตอนการก่อสร้าง นะครับขั้นตอนของตัวฐานรองรับ ตัว ตัวโครงโครงเหล็ก หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ safety ต่างๆว่า ลักษณะของการเหวี่ยงตัวของเครนแล้วมันมีการกระทบกระแทกกันหรือเปล่า มันมีปัจจัย ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ที่เรา list เอาไว้ นะฮะสัก สามสี่ ประเด็น

ระดับของข้อมูลที่เราจะไปจะไปสืบค้นมาได้

แต่ผมก็ตั้งใจว่าน่าจะอยู่ในระดับ
ประมาณสักเดือนถือว่าถึงสามเดือน

อย่างไรก็ตามทางสภาวิศวกรรม

ห้ามนำกลับมาใช้ใหม่โดยเด็ดขาด
พร้อมทั้งหากการก่อสร้างแล้วเสร็จ
จะต้องมาตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้ง
เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ

ติดตามได้ในช่วงรายการรถปลดทุกข์นะครับ

รายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ